ส่วนมาตรการเจ็ดวันระวังอันตราย

จะมีไปถึงพรุ่งนี้นะครับสิบเจ็ดเมษายนนะครับ

กรานระบุว่าผู้ที่ดื่มแอลกอฮอลเกินมาตรฐานครึ่งหนึ่งนั้น
พบว่าเป็นผู้ที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปี
ส่วนยอดอุบัติเหตุสะสมตลอด ห้า วันที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตแล้วเกือบ สามร้อย ศพนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
ปริมาณรถบนเส้นทางสายหลักจากภูมิภาคต่างๆ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครอย่างหนาแน่นในวันหยุดสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ สปทจึงเน้นย้ำให้จังหวัดเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงาน
ประจำจุดตรวจบนเส้นทางสายหลักและเส้นทางสายรองที่ใช้เป็นทางลัด
พร้อมเพิ่มความถี่ในการเรียกตรวจโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะ
นอกจากนี้ยังประสานให้เปิดช่องทางพิเศษเพื่อรองรับการจราจรที่หนาแน่น
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุ
ยอดสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรรวม ห้า วัน
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน มีอุบัติเหตุสะสม สองพันเจ็ดร้อยสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพ บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยเจ็ด คน
โดยจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือยอดตายเป็นศูนย์มี แปด จังหวัด
ขณะที่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดคือจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือจังหวัดอุดรธานีเป็นจำนวน สิบสี่ ศพ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอด ห้า วันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้แล้วกว่า ห้าพันสามร้อยสิบแปด คัน
และดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงหนีไม่พ้นปัญหาเมาแล้วขับ
โดยกระทรวงสาธารณสุขระบุมาตรการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปีนี้เข้มข้นขึ้น
หากผู้ขับขี่ไม่สามารถตรวจวัดด้วยการเป่าได้ เจ้าหน้าที่จะเจาะเลือดตรวจ
ซึ่ง ห้า วันที่ผ่านมาได้เจาะเลือดไปแล้วกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน
โดยจำนวนครึ่งหนึ่งของผู้ขับขี่ที่ดื่มแอลกอฮอลเกินมาตรฐาน
พบว่าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
นอกจากนี้ยังได้สุ่มตรวจสถานประกอบการร้านค้าไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครั้ง
ส่วนใหญ่ที่พบคือปัญหาการขายนอกเวลาและการขายในพื้นที่ห้ามขาย
ในกลุ่มนี้คือเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ก็พบว่ามีการมีปริมาณค่าแอลกอฮอล์ในเลือดเกินมาตรฐานประมาณ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพบนะครับ
วันนี้คืออยากเน้นว่าร้านค้าเองนอกจากจะปฏิบัติ
ตามกฎหมายที่เรากำหนดไว้คือขายในเวลาที่กำหนดนะฮะ
หรือขายในพื้นที่ที่กำหนดไว้นะครับ
ก็ถ้าเผื่อพบในเด็กอายุน้อยกว่า ยี่สิบ

ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ส่วนกรณีที่มีวัยรุ่นยกพวกตีกันในบริเวณห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
หลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
ขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
และได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคลากรภายในโรงพยาบาล
ตลอดจนผู้ที่มาเข้ารับบริการเพิ่มมากยิ่งขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน